เกิดเหตุเพลิงไหม้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะที่สระบุรี
เป็นเพลิงไหม้โรงงานทำโซฟาและที่นอน
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวัสดุเชื้อเพลิงโอ้โหมีมากมาย

ใช่โฟมใยสังเคราะห์อะไรต่างหนังอะไรต่าง
ทำให้เกิดไฟลุกลามแบบนี้นะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าควันดำพวยพุ่งเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะฮะ
คนแถวนั้นตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงงานผลิตโซฟาแห่งหนึ่งริมถนนวิหารแดง
หนองหมูอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน

โรงงานแห่งนี้มีวัสดุที่ติดไฟได้ง่ายฮะ
ฟองน้ำเอ่ยโฟมเอ่ยใยสังเคราะห์เอ่ย
ที่ใช้ผลิตโซฟาและที่นอน

เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงหลายคัน
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
ตรวจสอบคุณผู้ชมดูโครงสร้างอาคารสิ
เป็นโครงสร้างเหล็กหลังคายุบลงมาเลยนะครับ

โชคดีวันเกิดเหตุเป็นวันหยุดวันตรุษจีนแล้วฮะ

เมื่อวานนี้ทำให้ไม่มีพนักงานเข้ามาทำงานครับ
ทีนี้เฮียเจ้าของโรงงานคือเฮียสวัยจันเพชรนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่ามีเพื่อนบ้านไปบอกว่าไฟไหม้โรงงาน

เห็นไฟกำลังโหมลุกไหม้ตัวอาคาร
เสียงดังเหมือนระเบิดอยู่สามครั้ง
คาดว่าน่าจะเป็นถังลมแล้วครับ
เพราะในโรงงานก็จะมีโซฟา มีฟองน้ำ มีใยสังเคราะห์
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ไม่เสียหายทั้งหมด

มูลค่าประมาณสักสามล้านบาทนะครับ ข้างบ้านเขาบอกครับ อ๋อพอมาดูนี่ เป็นแสงไฟแล้วใช่ไหม แสงมันเข้ามาหมดเลยอะไม่ทันเลยอะ ไม่ทันใช่ไหมแล้วข้างในเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อะไรมั่ง ตอนพวกโซฟาพวก
ฟองน้ำ เร็วเร็วครับไม่กี่นาทีเอง มีเสียงตุ้มๆแต่มันไม่รู้ระเบิดถังลมหรืออะไรผมก็ไม่รู้ เหรอไหม้เร็วไหม มีมีเสียงไหมมีเสียงระเบิดไหม โอ้โหนี่แหละฮะตำรวจสภ.วิหารแดงนะฮะ
สันนิษฐานสาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่ก็ต้องรอฮะกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ